จะขอความปังของพี่สมจิตเผื่อแผ่มาถึงป่าเทพหน่อยได้ไหม
คือช่วงนี้เอาอีกแล้วไม่รู้จะเอามือซ้ายหรือขวาไก่หน้าผาก
คุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าเหมือนมรสุมชีวิตลูกใหม่
ที่มันเป็นเหมือนลูกเดิมเนี่ยวนกลับซ้ำมาอีก
เนี่ยคุณผู้ชมมีข่าวมีแชร์ออกมาหลายเพจเลยนะพาดหัวข่าว
ใครบ้างจะไม่ตกใจบอกว่าแบกหน้าไปขอหม่ำใช้หนี้แทน
หม่ำไหนหม่ำจกมกเนี่ย ใช่ค่ะ ไอ้หม่ำ
แล้วก็บอกว่าเรื่องจริงเนี่ยนะเห็นว่าจะเคลียร์หนี้หรือว่าจะปิดหนี้
แล้วหนีไปอยู่ลาวแล้วเอาเหรอมันมีข่าวเมาส์ข่าวลือ
นะว่าข่าวลือนะคุณผู้ชมแล้วเจอข่าวแรงแบบนี้
บันเทิงไทยรัฐขอลงพื้นที่ไปไร่ป่าเทพหน่อยบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ป่าเทพบอกว่าไอ้ที่เพจในโซเชียลลงข่าวไปนี่นะ
ข่าวเก่าเข้าใจเลยว่าแหมอาจจะอาศัยเอาข้อมูลเก่ามาลงโพสต์
แขวนโพสต์เรียกยอดวิวให้คนมาด่าป๊าบ้างอะไรบ้าง
เรื่องเก่าตอนนั้นเนี่ยนะป่าบอกว่ามันมีเพื่อนอยู่คนนึงที่อยู่ลาว
เขาชวนไปทำธุรกิจด้วยชวนประเทศไปแต่ยังไม่ได้เริ่มลงทุนทำอะไรนะ
รวมไปถึงเรื่องให้ตลกรุ่นน้องอย่างพี่หม่ำใช้หนี้แทน
ป๋าบอกโอ้โหกล้าพูดเลยเป็นไปไม่ได้นะฮะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวบอกมาว่า
ตอนที่นั่งพูดคุยกับป่าเทพนี่นะสังเกตอาการแกค่อนข้างเหม่อลอยนะ
แล้วก็ดูเครียดเลยแหละนะฮะก็มันก็ต่อยอดไปกับประเด็นคำถาม
ที่ว่าตอนนี้ป่าเจอกับปัญหาอะไรในชีวิตหนักอีกหรือเปล่า
ป๋าก็บอกเลยว่าไอ้ที่หนักเลยนี่นะเรื่องค่าใช้จ่ายสัตว์เลี้ยง
คือในไร่แกเนี่ยสิงสารสัตว์สารพัดอุปการะเอาไว้
แล้วคือมันก็อยู่ด้วยกันมันก็ขยายพันธุ์กันมากขึ้นมากขึ้น
ค่าใช้จ่ายก็สูงรายรับไม่มีอย่างนี้คุณผู้ชมโอ้โหหนักนะ
ตอนนี้ยังไม่มีทางออกเดี๋ยวไปฟังเสียงป่าเทพกันหน่อยค่ะ
ให้หม่ำช่วยอะไรพวกนี้ มันก็ไม่ใช่หรอก
มัน ไม่ใช่ไปยุ่งอะไรเขาได้ที่ไหนแล้วเขาก็มีธุระอะไรของเขา
ที่ปัญหาจริงก็คือวัวควายนี่แหละ
เราไม่มีปัญญาที่จะเลี้ยงเขาไงมันไม่ไหวค่าใช้จ่ายเรามันสูง
แล้วมันออกลูกกันอยู่เรื่อยออกมาออกมาอย่างเงี้ย
บางทีมันไม่รู้จะทำยังไงธนาคารมันจะยึดอีกอะไรเงี้ย
ก็ไม่รู้จะว่ายังไงถ้ามันจะยึดมันก็ต้องก็ต้อง ปล่อยมันไม่รู้ทำยังไง เนี่ยคุณผู้ ชม ดูทรงแก ให้สัมภาษณ์ปกติ แกจะติดตล้ กหัวโล่งหัวเราะแต่ มาคราวนี้ดูเครียดจริงๆรวมไป ถึงใครที่แบบว่าเออมีความสามารถในการรับเลี้ยงน้องวัวน้องควายเหล่านี้นะมี พื้นที่หรือว่าจะเอาไปทำการเกษตร ป๋าบอกติดต่อมายกให้ฟรี ลองมาคุยกันก่ อนแล้วกันเอาเป็นว่าก็ถ้า ใครช่วยได้ก็ช่วยป๋าหน่อยแล้วกันแต่ เรื่องที่แกดูเครียดจัง เลยอะเชอ รี่ โอ อืม ค่ะ ค่ะ อืมอืม โอ้ ค่ะ อืม อา เคลียร์ไปเนาะ ค่ะยืมเงินพี่หม่ำเนี่ยไม่ จริง เออค่ะ เออ
สวนแกมีแต่เงินทั้งนั้นนะวัวตัวหนึ่งไม่ได้ถูกนะ
วัวตัวหนึ่งสี่ห้าหมื่น นะ ลองจัดการถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อแกลงไปดูก็แล้วกันเนาะ อะ ค่ะ อืมค่ะ